ฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยทำให้รถบรรทุกหมู
ที่มากับหมู แปดสิบเก้า ตัว

ช่วยทั้งคนช่วยทั้งหมูช่วยทั้งรถด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่บริเวณคลองส่งน้ำเขาวัง
ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไปพบรถบรรทุกสีขาวตกอยู่ในคลองหงายท้องเลยค่ะ

น้ำหนักตัวนึงเนี่ย ไม่ต่ำกว่าแปดสิบกิโลอะค่ะ

นั่นน่ะสิแล้วก็บรรทุกมาเต็มท้ายรถเลยนะคะ
เจ้าหมูนี่ก็ส่งเสียงดังไปทั่วเลยค่ะ
พยายามจะตะเกียกตะกายหนีน้ำ

นะคะเพราะว่าลูกกงด้านบนมันทับอยู่ค่ะ

ก็ลงไปช่วยกันในคลองดึงหมูขึ้นมาจากรถ

แต่อย่างที่บอกไปว่าการช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเล
นะคะเพราะว่าหมูมีจำนวนมากถึงแปดสิบเก้าตัว
แล้วก็เส้นทางที่จะดึงลูกหมูขึ้นมาจากคลองนั้น
ก็ลื่นแล้วก็ชันมากฝนก็ตกลงมาอยู่ตลอดเวลาด้วยแหละค่ะ
คนขับรถคือนายนเรนสะสมทรัพย์
อายุ สามสิบห้า ปีเขาก็บาดเจ็บนะ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไปสอบสวนนายนเรนบอกว่าขับรถบรรทุกหมู
ออกมาจากฟาร์มแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

แต่ว่าเส้นทางที่วิ่งมาเนี่ยเป็นถนนเลียบคลองชลประทาน

เพราะว่าฝนตกหนักก็เลยทำให้รถลื่น
เสียหลักพลิกหงายท้องตกลงไปในคลองชลประทานนะคะ
หมูที่บรรทุกมาทั้งหมดก็จมลงไปในน้ำ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเปิดประตูลูกกงด้านหลัง
แล้วก็พยายามจะดึงหมูออกมาช่วยเหลือ

ส่วนอีกสิบตัวช่วยไม่ได้จมน้ำตายกันไปนะคะ